ส่วนเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ ลำบากพอๆกันคุณณัฐพงศ์ค่ะ
เพราะว่าอยู่ข้างบ้านเหมือนกันนะคะเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
โอ้โหลำบากใจเลยค่ะเพราะว่าป้าข้างบ้านเนี่ยค่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับป้านะคะดึกดึกดื่นป้าไม่นอนค่ะ
ป้าออกมาพังกระถางต้นไม้แล้วก็เอาหนามมาโรยด้วย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเคยแจ้งความแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่จบค่ะ
ครับ มีใครเจอพฤติกรรมป้าข้างบ้านที่เป็นแบบนี้บ้างคะ
บางทีก็ถูกทำลายข้าวของหน้าบ้านนะคะจนต้องเอากล้องวงจรปิดมาปิดไว้
ปรากฏว่าเจอเขามาทำลายข้าวของหน้าบ้านและชอบมาถ้ำมองตีสามถึงตีห้านะคะ
แล้วก็พบเจอกิ่งหนามปริศนาในบ้านเป็นประจำนะคะ ล่าสุดก็มีการแทรกขยะเข้ามาในบ้านนะคะ
ป้าไม่นอนค่ะเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็เลยเอาไปโพสต์ลงในติ๊กต๊อก
ทนไม่ไหวจริงนะคะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมา
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาไปแจ้งความนะให้ตำรวจมาช่วยพูดกับป้าหน่อย
บอกต่างคนต่างอยู่เถอะอะไรอย่างเงี้ยตำรวจก็มาช่วยเจรจาให้
แต่พอตำรวจไปก็กลับเป็นเหมือนเดิมอีกค่ะ
ก็อายุเยอะแล้วก็ยังไงอยู่ก็ต่างคนต่างอยู่หรือถ้าเกิดไม่พอใจอะไรกันนะ ไม่ต้องคุยกันก็ได้มันไม่ได้คุยกันอยู่แล้วอะ คุณป้าก็ติดคุกได้นะอายุเยอะแล้วแต่ยังอยากคุยกันไม่ใช่เคียงก็อยากจะให้อยู่กันสบายๆนะ
คุณตำรวจอธิบายแบบนี้นะคะบอกว่านี่เป็นคดีแพ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปหาทนายมาฟ้องตำรวจทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
ทำอะไรกับป้าไม่ได้อะนะคะเจ้าของคลิปเขาก็ส่งหลักฐานเรื่องนี้ค่ะ
ให้กับเจ้าของบ้านนะคะซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะกำชับ
คุณป้าท่านนี้ก็คือป้าจุกเนี่ยบอกว่าอย่าให้เกิดเรื่องอีกนะคะ
แต่ถ้ายังเกิดอีกจะตัดเงินเดือนป้าจุกแล้วบอกว่าป้าน่าจะเครียดเรื่องที่
พี่ชายมาขออยู่ด้วยแล้วมาเบียดบังรายได้ของป้าค่ะนะ
แต่ว่าถ้าเกิดแก้ปัญหาไม่ได้อีกก็คงจะต้องเอ่อ
ขายบ้านทิ้งแล้วย้ายไปอยู่กับลูกนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณป้าคนนี้ค่ะ
จุกหรือว่านางอนงชูเชิดนะคะอายุเจ็ดสิบปี
จุกบอกสาบานสาบานเลยไม่เคยทำลายทรัพย์สินใคร
ที่เห็นในกล้องที่เดินไปจับต้นไม้ของบ้านเจ้าของคลิปเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ามันล้ม
แล้วนี่เราโคตรไปแล้วก็ยืนเฉยเนี่ยไม่มีอะไร คนเราอะไร
โค่นเราก็หยิบใช่ไหมครับแล้วนี่มันหาว่าเราคว่ำคว่ำแล้วเห็นมือไหม
เขาบอกไม่เห็นมือแล้วแล้วรู้ได้ยังไง อืมคุณยายครับ แล้วกิ่งไม้ที่
เนี่ยค่ะส่วนเจ้าของบ้านเนี่ย
แต่ก็ถูก ต่อว่ากลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคายค่ะ เราเราพยายามเจรจากับเจ้าของบ้านหลายครั้งมากเลยค่ะถ้าจะเห็นในคลิปก็คือเหมือนว่าเขาก็จะช่วยกันว่า เอออย่าง เขาเขาด่าหลานนะเขาด่า
เขาก็บอกว่าอยากจะให้ต่างคนต่างอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องที่ไปแจ้งความก็ไม่มีความคืบหน้าค่ะ